เลื่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ที่ไทยและไทยจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ประกาศเลื่อนแมชของเครื่อง
ที่จะเจอกับกุราซาวออกไปในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ออกไปแล้วนะครับ
เรื่องนี้ครับนายพาทิตสุภพงศ์รองโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้แจ้งไปยังสโมสรแล้วว่าจะไม่มีการเรียกนักฟุตบอลทีมชาติไทยเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกัน
จากเป็นนโยบายของทางรัฐบาลเพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งแนวทางทั้งหมดสมาคมได้หารือกับอากิระนิชิโนะกุนซือของทีมทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ